ผลพวงจากเหตุการณ์น้ำป่าในพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้กันก่อนนะฮะ
น้ำป่าพาถล่มจังหวัดตรังบ้านพังทำไงดี

ต้องประกาศขายบอนสีไม้ด่างเอามาซ่อมบ้านตัวเองฮะ
ลำบากยากแค้นเหลือเกินช่วงที่ผ่านมา

เลยรออยู่เจ็ดกันเสาตอนนี้หลังคาพอมาเปิดพายุปัดแต่หลังคาที่บ้านอากอีกค่ะสองซ้ำเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าฝนตกนี่เรา ฝนรั่วหมดเลยข้างบ้านในบ้านนะข้าว
ได้ไกวกว่าก็ต้องตัดลงอะค่ะ หวาดระแวง เราต้องมานอนอยู่ที่หนำร้ายแบบนี้ หวาดระแวงไหมคะ ถ้าฝนตกลง ดินซุดตลิ่งหายต้นไม้ล้ม

มันโดนน้ำป่าซัดปลิวหายไปหมดเลย

และนับวันนับวันมันจะหายเข้าสู่ใกล้บ้านเข้าไปเรื่อยๆแล้วเมื่อสักครู่นี้คือพี่สุสุเจราธรรมสิริอายุ สี่สิบเก้า ปี พร้อมกับสามีนี่สาวบ้าน
ฮะอีกประมาณไม่กี่มิลลิเมตร เสาบ้านจะกลายเป็นเสาที่ตกบ้านไปเรียบร้อยฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
ไม่รู้จะทำยังไงดีบ้านก็พัง
จึงจำเป็นต้องเอาไม้ด่างบอนสีเอามาขาย
แต่จริงแล้วเพราะปลูกไม้ด่างบอนสี

พอน้ำป่ามาสี่พันหายไปกับน้ำเลย

จึงจำเป็นจะต้องประกาศขายไม้ด่างบอลสีรอบนี้
เพื่อหารายได้เล็กน้อยมาประทังชีวิต

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้คือบ้านของคุณพี่สุจิราเนี่ย
อยู่ใกล้กับน้ำตกไพรสวรรค์

ที่สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้หลายพื้นที่เนี่ย

สร้างความหวาดภาวะให้กับพี่สุเจราเป็นอย่างยิ่ง
สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ครับจำเป็น
ต้องเอาไม้ด่างสุดรักเอาบอนสีสุดรัก
เอามาประกาศขาย ห้าสิบ บาทถึง สองร้อยห้าสิบ บาท
บอนกระดาษโพเจ็ดสี

พูดแบบนี้ถ้าใครไม่ใช่เซียนดังพวกไม้ด่างจะไม่เข้าใจ
แต่ถ้าใครเป็นเซียนบอกเออแบบนี้ก็น่าอุดหนุนเหมือนกันนะฮะ
ดังนั้นใครสนใจและจะช่วยอุดหนุน

เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอทีวี

เอามาช่วยเหลือซ่อมแซมซ่อมบ้านตัวเอง